คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุใหญ่เหตุนี้นะครับ

สามีโกรธแทนเมีย
เพราะเมียเป็นแม่บ้านอยู่ร้านสุกี้ชื่อดังนะครับ
ปรากฏว่าเด็กรับรถของร้านต่อยหน้าเมียของเขา
ทีนี้ตัวสามีจะมาเคลียร์นะฮะมาถามว่าต่อยหน้าเมียกูทำไม

ก็เลยก่อเหตุแทงเด็กรับรถจนเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะปั๊มหัวใจผู้ชายคนนี้นะฮะ
เป็นเด็กรับรถของร้านสุกี้ชื่อดังวัย สี่สิบเก้า ปีนะครับ

เพราะว่าเมื่อเวลาประมาณสักตีสี่นะครับ
ทางด้านของสาวสอบสวนสนโชคชัยรับแจ้งเหตุ
ชายถูกแทงบริเวณหน้าร้านบุฟเฟ่ซุกี้ชื่อดัง
ย่านเรียบด่วนรามอินทาซอยประดิษฐ์มนุนธรรม สิบเก้า
แขวงแล้วก็เขตลาดพร้าวกรุงเทพนะครับ

พร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวศ
แล้วก็อาสาสมัครมูลที่ป่อเต็กตึงนะครับพอไปถึงเนี่ยก็เห็นผู้ชายคนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอยู่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะยื้อชีวิตแต่ยื้อไม่ไหวเพราะว่าบาดเจ็บสาหัสจากการถูกมีดเนี่ยแทงหลายแผลนะครับ โดยมีดเนี่ยแทงเข้าที่บริเวณใต้ราวนม
แขนแล้วก็ตรงจุดที่สำคัญคือหน้าผากด้วยนะคุณนะ
เป็นแผลใหญ่ยาวแล้วก็นอนหงายเสียชีวิต
อยู่บริเวณประตูทางเข้าร้านสุกี้ชื่อดัง
จากการสอบปากคำพนักงานร้านสุกี้ให้การนะครับ
ว่าผู้เสียชีวิตก็เป็นเด็กรับรถของร้านนี่แหละ
แต่จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นพนักงานหรือลูกจ้าง
ที่ถูกจ้างงานในร้านนะแต่มักจะมาหารายได้เล็กน้อย
จากการโบกรถอยู่หน้าร้านเป็นประจำเท่านั้น

มีอาการมึนเมาสุราแล้วก็มีปากเสียง
กับแม่บ้านของร้านซุกี้แห่งนี้
เกี่ยวกับเรื่องการนำขยะมาทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง
จนเกิดเป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันนะครับ
แล้วก็เด็กรับรถถึงขั้นชกเข้าที่ใบหน้าของแม่บ้าน
จนใบหน้าเนี่ยบวมช้ำ ทีนี้ครับแม่บ้านก็เอาไปเล่าให้สามีฟัง
สามีก็คือนายวราพงศ์พิมพ์แน่นนะฮะ
พอนายวราพงศ์รู้ก็เลยพาเพื่อนมาอีกหนึ่งคน
เพื่อมาเคลียร์ปัญหากับเด็กรับรถคนนี้
เมื่อเจอเด็กรับรถก็เกิดเหตุทะเลาะวิวาดกัน

กะจะมาเคลียร์ว่าต่อยเมียกูทำไมเนี่ย
แต่เคลียร์ไม่ลงตัวนะครับก็ทะเลาะวิวาดกันรุนแรง
ถึงขนาดใช้อาวุธมีดแทงเด็กรับรถจนเสียชีวิตนะครับ
หลังเกิดเหตุตัวแม่บ้านเองก็ได้เกลี้ยกล่อมให้สามี

ด้านของพันธ์ตำรวจเอกพรทวีสมวงฮะ
ภูมิกับการสนโชคชัยก็เปิดเผยนะครับว่า
นายวราพรผู้ก่อเหตุเดินทางเข้ามอบตัว

ว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเขาบันดาลโทษะ
ที่เด็กรับรถคนนี้มาต่อยเมียเขา
แล้วก็กะจะมาเคลียร์แต่ว่ามันไม่ลงตัวฮะ
ก็เลยโมโหบันดาลโทษะใช้อาวุธมีดปลายแหลมที่พกมาเนี่ย
ก่อเหตุแทงเข้าไปหลายแผลนะครับ
เบื้องต้นนั้นตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็พาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
จะนำตัวฝากขังที่สารอาญารัชดาในวันพรุ่งนี้
ส่วนผู้ตายเองนะฮะเบื้องต้นทราบว่าเป็นชาวเวียดนาม
ที่มาทำหน้าที่ในการคอยรับรถอยู่หน้าร้าน
หาเงินเล็กน้อยนะฮะแต่ยังไม่ทราบชื่อ
แล้วก็ยังไม่มีญาติติดต่อเข้ามาที่จะรับศพนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นช่วงก่อนเช้ามืดที่ผ่านมานะฮะ